เรื่องของอุบัติเหตุมันเกิดขึ้นได้ตลอดเวลาในการทำงานนะคะ
อ่างทองมีผู้ชายคนหนึ่งเขาเป็นคนรับจ้างตัดต้นไม้
พอตัดโค้นตรงโคนเสร็จปุ๊บ
มันดันล้มมาทางเขาแล้วก็ทับร่างเขาอยู่นะคะ
ตำรวจโรงพักโพทองก็เลยต้องรีบเข้าไปตรวจสอบที่ป่าริมถนนโพทองท่าช้างในตำบลบางเจ้าฉ่าอำเภอโพทอง
เพราะว่าได้รับแจ้งเหตุมาว่ามีนายสุชาติไต่เต้าวัยห้าสิบเอ็ดปีซึ่งเป็นคนรับจ้างตัดต้นไม้เนี่ย
ถูกต้นจามจุรีล้มทับจนได้รับบาดเจ็บสาหัสแล้วคุณดูต้นมันไม่เล็กเลย
มันอาจจะไม่ได้ใหญ่มากเท่าที่เราเคยเห็นที่ใหญ่กันแต่อันนี้น้ำหนักเนี่ยเอาเรื่องนะคะ
คือนายสุชาติกับเพื่อนเขาได้รับจ้างจากเจ้าของที่ดินให้มาตัดต้นจามจุรีก็ใช้เลื่อยยนต์นี่แหละตัด
แต่ทีนี้จังหวะที่ตัดอยู่เนี่ยเขาก็ต้องระมัดระวังไม่ให้มันโค้นไปโดนกำแพงบ้านที่เขาอยู่ใกล้กันใช่ไหม
เขาก็เอาเชือกเนี่ยผูกเอาไว้แล้วนายสุชาติคนนี้แหละเป็นคนโหนเชือกเพื่อถ่วงน้ำหนักอย่างเวลาตัดเนี่ยไม่ให้มันเอ็นไปทางบ้านเขา
ไม่ได้ให้เอ็นไปทางกำแพงเขาพอโคนมันถูกตัดจนขาดปุ๊บเขาเป็นคนถ่วงน้ำหนักอยู่มันก็เลยเอ็นมาทางเขาเลย
คราวนี้แหละค่ะ กิ่งเนี่ยนะคะฟาดเข้าไปที่หัวของเขาแล้วก็ไหปลาร้าทำให้เขาล้มลงทั้งยืน แล้วกิ่งเนี่ยก็ไปทับที่หัวเขาด้วย เพื่อนๆก็รีบนำกิ่งจามจุรีออกแล้วก็รีบแจ้งกู้ภัยนำตัวส่งโรงพยาบาลโพทองนะคะ
เอ็กซเรย์เบื้องต้นก็พบว่ามีเลือดออกในสมองด้วยตอนนี้รักษาตัวอยู่ที่โรงพยาบาลอ่างทองแล้วค่ะ